มาดูกรณีของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์เข้ามาขอถ่ายรูปด้วย

แล้วก็สุดท้ายประธานหอการค้าจังหวัดสุรินติดโควิด
แล้วก็ในกลุ่มของเขาก็ติดกันสี่คน

แล้วก็มีการเผยแพร่การทำงานของนายยก
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังนั่งทำงาน

โดยด้านหลังของนายกก็มีภาพของพระพุทธรูป
ซึ่งมีแผ่นทองปิดอยู่ด้วยนะครับ
สื่อให้ทุกคนเห็นถึงความหมายของการปิดทองหลังพระ
ซึ่งเปรียบกับการทำงานของนายกรัฐมนตรีเองนะครับ
ซึ่งนอกจากนั้นนะครับยังมีภาพม้าวิ่งแปดตัวนะฮะ
ซึ่งความหมายของคนจีนเขาก็บอกว่า
เลขแปดเป็นเลขมงคลของชาวจีน
แล้วก็ม้าเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความรวดเร็วว่องวัยแข็งแรง

นายกคงไม่ได้โพสต์ว่าผมนั่งอยู่ในห้องทำงาน
ซึ่งมีรูปต่างนานาอะไรแบบนี้
หรือว่าชาวเน็ตเขาไปวิเคราะห์ว่าด้านหลังมันสื่อออกมาเป็นยังไง
หรือนายกต้องการสื่ออะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าที่ประชาชนเขาให้ความสนใจตรงว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คือบอกว่าเนี่ยทำไมล่ะถ้ากักตัวทำงานแบบนี้
โอ้โหต้องใส่ชุดสูตรเต็มยดเลย
มันก็ตีความได้สองอย่างนะคุณนะ
คนวิภาควิจารณ์เขาบอกโอ้โหใส่สบายได้ไหม
แต่บางคนก็บอกก็ท่านเป็นผู้นำนะ
ท่านก็ต้องใส่สูตรผูกไทยให้เรียบร้อยอะไรแบบนี้นะครับ
ยังไม่ได้เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็นใต้ภาพแต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็พบว่ามีคนเอารูปนี้ไปแชร์

ก็มีคอมเมนต์เข้ามาในส่วนของคนที่แชร์ตรงนั้นเยอะเลยนะครับ
ถามกลับบอกว่าเอ๊ะทำไมล่ะ
ถึงปิดไม่ให้คนแสดงความคิดเห็น
เออเปิดหน่อยอยากจะคอมเมนต์อยากจะแซว
ปิดทำไมงอนเหรอ หรือบางคนก็แซวว่าเอ๊ะอยู่บ้านใส่สูท
ใครถ่ายภาพให้ท่านไหนว่าช่วงกักตัว
บางคนก็แซวบอกว่าพอเถอะพนักท่าน
แม้แต่พระยังหันหลังม้าก็ยังวิ่งหนีเลย

ส่วนคนที่บอกว่าดูไว้การปิดทองหลังพระที่แท้จริงที่แท้ทรูเนี่ย
คือการเอาทองไปแปะหลังพระจริง
อ๋อภาพข้างข้างหลังนั้นใช่ไหมคะ
เอาจริงนะนี่ดิฉันเข้ามานั่งดูเนี่ย

ดิฉันมาดูปิดคอมเมนต์จริงคือสามารถไปกดไลค์ได้
แล้วก็กดแชร์ได้แต่ว่าไล่ดูรูปอื่น

นายกเขาเขียนแคปชั่นว่า
ไม่ได้เขียนแคปชั่นอันนี้ที่คุณสืบสกุลบอกอะ
คงเป็นการวิเคราะห์แต่สิ่งที่นายกเขียน
นายกบอกว่าจะทำอะไรบ้าง
วันนี้มีการประชุมทางไกลของคณะกรรมการ
มีอะไรบ้างมีโครงการอะไรที่นายกกำลังทำ
จัดประชุมทำแผนระยะห้าปีนี้
คือเขียนอธิบายค่อนข้างยาวมาก

ก็เอาภาพมาวิเคราะห์ดูว่าข้างหลังมี ภาพอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
มีม้าแปดตัวมีปิดทองหลังพระอะไร
หรือว่าเขาอยากจะสื่อความหมายแบบนี้เป็นนัยยะ

ใช่ค่ะแต่เท่าที่ดูเนี่ย
เขาปิดมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่
งั้นก็ถามหน่อยละกันคุณผู้ชม
ถามคุณผู้ชมว่ายังเชื่อมั่นในรัฐบาลลุงตู่หรือไม่

เขาบอกว่าอยากให้เปิดใจคุยกันตรงสิ
ตอบคำถามมาสิว่าท่านคิดยังไงในใจลึกของท่านคิดอะไร
ตอนนี้ปิดแล้วนะเดี๋ยวดิฉันจะบอกผลสรุป

แต่ให้คุณผู้ชมดูก่อนมีสามตัวเลือกค่ะให้คุณผู้ชมได้เลือก ใจเย็นบางคนบางคนเอาไปกด บางท่านบอกเอาปิดแล้วเหรออยากจะไปกดเหลือเกิน
ต้องเป็นข้อความที่ออกอากาศได้นิดนึง
ถ้อยคำสุภาพนิดนึงต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะ
คือในโพลถามให้เลือกสามคำตอบนะ
ที่ถามว่าคุณยังเชื่อมั่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่

ข้อสองไม่เคยเชื่อมั่น
และข้อสามไม่เชื่อมั่นแล้ว
ไม่เชื่อมั่นแล้วนี่คือแปลว่าเคยเชื่อมั่น

แล้วข้อมูลเนี่ยมีคนมาร่วมโหวตมีคนมาแสดงความคิดเห็น
มีดาราศิลปินก็มาแสดงความคิดเห็นด้วยเหมือนกัน
อย่างคุณน้ำตาลชะลิตาสวนเสน่ห์

คุณน้ำตาลเนี่ยคอมเมนต์บอกว่ายังต้องเชื่อมั่นได้อีกเหรอคะ
คือช่วงหลังคุณน้ำตาลก็ค่อนข้างจะคอมเมนต์แบบตรงไปตรงมา

แต่ละสิ่งที่เธอคอมเมนต์ออกมานะครับ
คุณอ๋อมคุณแม่อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
ก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าไม่เคยเชื่อ
เพราะบริหารประเทศได้ล้มเหลวแก้ไขปัญหาไม่ได้สักอย่าง
ไม่เคยยอมรับผิดโทษคนอื่นโทษประชาชน
ไม่รับผิดชอบอะไรเลยออกไปเถอะ
อันนี้คุณอ๋อมอันนี้คือมันเป็นทั้งคอมเมนต์ในทวิตเตอร์ด้วย

เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะรวมกัน
ส่วนทางด้านหม่อมหลวงปียาพัฒน์พิรมพักดีหรือว่าคุณหญิงต้น
ก็โด่งดังจากการรับบทพระสุริโยไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ
ใช้ชื่อไอจีปียพัฒน์เนี่ยแสดงความคิดเห็นบอกว่าไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อมาสองปีกว่าแล้ว
คุณกระแตอาสยามค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ก็คอมเมนต์เอาไว้บอกว่าไม่เชื่อค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเลยเจ้าค่ะไม่มีเลยจริงๆเจ้าค่ะ
บ้านเมืองไม่ได้ดีขึ้นเลยตลอดเจ็ดปี
และเราพูดตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริง

คุณพลอยเชอร์มานก็บอกว่าไม่อีกเสียง
ท่านได้พิสูจน์ตัวท่านเองแล้วว่าท่านปกครองประเทศได้ล้มเหลว
และปังปินาศปังปินาศก็คือพังพินาศได้อย่างน่าเหลือเชื่อ
อีกหนึ่งคนดาราสาวอย่างคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
ก็แสดงความคิดเห็นเป็นภาษาอังกฤษสั้น
นี่ดิฉันเข้าไปดูในโพลของทวิตเตอร์
ผลออกมาอันดับหนึ่งเลยคุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ
คะแนนอันดับหนึ่ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่เคยเชื่อมั่น
รองลงมาคือไม่เชื่อมั่นแล้ว สิบเอ็ด
และที่ยังเชื่อมั่นอยู่มี สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โหนำโด่งเลย นะฮะ